ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักหกโมงครึ่งตอนเย็น

อยู่ในสวนนะคะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ครับ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นสองคนเขาก็เล่นบาสเก็ตบอลกัน

เขาก็ยืดเส้นยืดอะไรปรากฏว่าร่างกายของเขาเนี่ย
ไปโดนกับเสาไฟที่เป็นเสาไฟสปอร์ตไลท์ส่องไปที่สนามอะ
ไฟดูดค่ะโอ้โหเนี่ยไฟดูดทั้งคู่ค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่พยายามช่วยชีวิตนะคะ
คนช่วยได้แต่ว่าอาการยังโคม่า
ยังอยู่โรงพยาบาลส่วนอีกคนนึงเสียชีวิตนะคะ
แล้วคนที่เสียชีวิตก็เป็นนุ่มวัยรุ่นลูกครึ่งอนาคตไกล
เป็นลูกหลานนักการเมืองในพื้นที่ด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตทีมแพทย์ก็ไปตรวจสอบ
ที่บริเวณสนามบาสเก็ตบอลอยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรติร
อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะภาพที่เห็นเป็นจังหวะที่เขาพยายามช่วยชีวิตอยู่นะคะ
กำลังช่วยเหลือทั้งสองคนคือหนึ่งในนั้นรู้สึกตัว
แต่อีกคนนึงคือไม่มีชีพจรต้องปั๊มหัวใจแล้วอะค่ะ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แต่สุดท้ายเสียชีวิตคนหนึ่งนะคะ
นายคาเล็ดนัวอายุสิบแปดปีเป็นลูกครึ่งไทยอียิปต์
เป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งคณะการบริการและการท่องเที่ยว
สาขาวิชาการจัดการบริการหลักสูตรนานาชาติ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตภูเก็ต
เป็นหลานชายของนายชัยยศปัญญาวัยอดีตสวภูเก็ต
และอดีตผู้สมัครสอสอภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ

นายเชิดศักดิ์วายโนหรือแอลโซอายุสิบแปดปี

ยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่ายังมีอาการแน่นเจ็บหน้าอก
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิริโรธภูเก็ตนะคะ

ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เขาก็ไปเล่นบาสเก็ตบอลตามปกติ
ระหว่างหยุดพักไปนั่งใกล้กับเสาไฟส่องสว่าง
แล้วทั้งคู่ก็ยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นยืดแขนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วบังเอิญตัวไปโดนกับเสาไฟ
แต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วย
ผลักคนเจ็บออกจากเสาไฟได้คนหนึ่ง
แต่อีกคนนึงผลักไม่ทัน ไฟดูดจนหมดสติแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตอย่างที่บอกอะค่ะ
ช่วงสายวันนี้ที่ห้องดับจิตโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นางสิริพรภักดีวงศ์คุณแม่ของนายคาเล็ดนัว
พร้อมทางญาติก็ไปรับศพนะคะเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
นายชัยยศปัญญาวัยอดีตสวภูเก็ตเป็นผู้บริหารท้องถิ่นรวมถึงญาติเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาสามสิบกว่าคนนะคะ
ก็ไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา โอ้โหบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงๆนะคะ
ก็นำไปประกอบพิธีละหมาดที่มัศยิตยาเมียนำไปฝังที่กุโบซิมจันทร์
นางสาวสมใจสุวรรณสุนพนานายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ไปร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุสั่งให้ผู้บริหารเทศบาลไปดูแลผู้ประสบเหตุ
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่ค่ะแล้วก็สอบสวนคนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
เทศบาลนครภูเก็ตเขายืนยันว่าก็มีการดูแลระบบไฟหลายส่วน
ก็มีการจ้างบริษัทเอกชนเหมือนกับอัลซอสมาช่วย
ทีนี้ก็ต้องรอตรวจสอบว่าเสาไฟต้นนี้ใครดูแล

เป็นภาคเอกชนดูแลหรือว่าตัวเทศบาลเองเป็นคนดูแล

พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่า
สอบปากคำพยานไปหลายปากแล้วค่ะ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเก็บหลักฐานหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรไอ้เสาไฟต้นนี้
มันบกพร่องตรงไหนชำรุดตรงไหน
ตรวจสอบล่าสุดเมื่อไหร่ทำไมไฟรั่วไฟดูดแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร

ผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตัวนายชัยยศเนี่ยก็ทางญาติของคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย
เขาก็ไปดูสภาพเสาไฟต้นนี้
พนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ต
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลภูเก็ตก็ไปร่วมตรวจสอบ
ก็เลยคาดว่าไฟรั่วจากภายในเสาไฟต้นนี้ค่ะ
ทำให้ไฟดูดแล้วก็ไฟช็อต
มีคนเจ็บคนเสียชีวิตนะคะ

เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ตนะคะ
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องล่ะค่ะ
ก็ทางครอบครัวก็บอกว่าผู้เสียชีวิตนั้น

เสียดายมากที่ต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เป็นคนรักการเล่นบาสเก็ตบอล
ก็เล่นบาสจนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้อะค่ะ
เป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลที่เสียดายมาก

ไฟดูดเสาไฟอยู่กลางสนามแบบนี้ค่ะ